ร้องได้ให้ล้าน ร้อง
ได้
ผมชื่อนายธนกร นามสกุลธนเจริญรุ่งโรจน์
ชื่อเล่นเอก อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี
ปัจจุบันผมเป็นพนักงานขับรถบริษัท

ในแต่ละวันก็จะมีหน้าที่ของการขับรถ
แล้วแต่ทางบริษัทจะกำหนดให้ว่าจะต้องไปทำงานที่ไหน
ไม่ว่าจะเป็นขับรถส่งของขับรถส่งพนักงาน
ส่งบัญชีส่งเอกสารอะไรต่างๆทั้งทั่วกรุงเทพเลย
เข้างานของผมก็คือแปดโมงถึงหกโมงเย็น

ก็อาศัยที่จะได้เรื่องของ โอ ที
เรื่องของค่าลงเวลาต่างๆแล้วก็ถ้ามีเวลา
หลังเวลาเลิกงานผมก็จะไปเป็นพิธีกรรับจ้าง
ตามงานวัดตามงานต่าง

ผมก็จะหารายได้พิเศษจากตรงนั้น
สาเหตุที่ตัวผมเองต้องทำงานหนัก
เพราะว่ามาจากแม่ผมท่านป่วยนะครับ
สาเหตุก็เกิดจากท่านล้มในห้องน้ำ

ท่านไม่มีเรื่องของบัตรประชาชน

จำเป็นจะต้องจ่ายเองทุกอย่าง

ไม่ว่าเรื่องสามสิบบาทต่าง

การเป็นคนไทยของคุณแม่โดยสมบูรณ์แบบ

ปีที่ผมต้องต่อสู้ในการทำบัตรรับรองสิทธิ์

มันต้องบอกว่าลำบากมาก

ไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้ใหญ่บ้าน
กำนัน ครูอาจารย์

กำนันบางท่านที่คุณแม่ผมเคยรู้จัก

ซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหสิบสามปีนี้แบบ

ต้องบอกว่าความเหนื่อยยากที่ผ่านมา
มันคุ้มค่ากับคุณแม่ผม
สำหรับใบรับรองสิทธิ์การเป็นคนไทย

แม่ผมได้เป็นคนไทยโดยสมบูรณ์แบบ
และท่านก็สามารถที่จะทำชาปนกิจศพได้
เพราะว่าถ้าเราไม่มีบัตรรับรองสิทธิ์ตัวนี้
วัดต่างๆก็จะไม่ฌาปนกิจศพให้

ไม่เคยไม่เคยพูดอะไรให้แม่ช้ำใจเลย

แม่นานๆนะลูก
อยู่ด้วยกันมาสองคนตั้งแต่เกิดเลยฮะ
เพราะว่าพ่อผมเสียตั้งแต่เด็ก

ปรับทุกข์มีอะไรก็พูดคุยกันตลอด

อาการดีขึ้นต้องใช้อาการคานเอา

หรือไม่ก็นั่งรถเข็นเท่านั้นครับ

ในแต่ละวันในช่วงหกโมงเช้านะครับ
อาจจะตื่นมาแล้วก็จะต้องเอาถังฉี่ไปทิ้ง
แล้วก็จะมี เช็ดตัวเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ
แล้วก็เตรียมข้าวเตรียมอาหารให้ท่าน ได้ทานในช่วงที่ผมไปทำงาน
แล้วช่วงที่ผมออกไปทำงานก็จะฝากเพื่อนบ้านมาช่วยดูแล
จนมาวันหนึ่งจนที่เรื่องของโควิดเข้ามา

แม้กระทั่งบริษัทของผมที่ผมทำงานอยู่ก็โดนสั่งปิด
สิ่งเดียวที่ตัวผมเองที่จะทำได้เพื่อที่จะเอาตัวรอดก็คือต้องประหยัดเท่านั้นครับ
เพื่อที่จะให้เอาแม่ของผมผ่านวิกฤตตรงนี้ไปให้ได้ด้วย
ทำอะไรก็เพื่อแม่ทำอะไรก็เพื่อแม่
ขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะลูก

ในช่วงวิกฤตนี้ผมอยากได้เงินมาเป็นค่ารักษาพยาบาลให้คุณแม่

เพราะฉะนั้นผมจะสู้ให้เต็มที่เพื่อแม่ครับ

เป็นเรื่องราวของนักสู้ชีวิตของเรา
พื้นเลยฮะไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยฮะ

ทราบซึ้งแล้วก็อบอุ่นหัวใจ

และจะขอดูแลตลอดไป

สวัสดีค่ะพี่เอก

ยืนตรงกลางเลยค่ะ

ขอต้อนรับสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง

แน่นอนต้องมากับคุณแม่อยู่แล้ว

วันนี้ก็มีคุณแม่มาเชียร์เป็นกำลังใจ

ขอต้อนรับคุณแม่ชดนะครับ

คุณแม่ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว

อายุยืนมากนะคุณแม่

ก็มีเคล็ดลับอยู่ว่าเราคนเป็นคนซื่อสัตว์นะคะ
ไม่ไปไหนมาไหนไม่อะไรล่ะ

ค่ะเป็นคนดีเป็นคนซื่อสัตว์

ลูกน่ารักค่ะลูกเขาเลี้ยงแม่ดีค่ะ

ก่อนอื่นต้องขออนุญาตเป็นตัวแทนของคุณผู้ชมทางบ้านนะ
ขอชื่นชมแล้วก็เชิดชูสักนิดนึง

ไปไหนมาไหนก็ไปกับคุณแม่

แล้วก็คือเวลาจะไปไหนก็ห่วงท่านตลอด
เพราะฉะนั้นเวลาจะไปไหนเลยคือมันก็ต้องไปด้วยกัน
คือก็ดูแลท่านมาตลอดตั้งแต่
คือเรามีกันสองคนตลอดเลยฮะ
คุณเอกเป็นลูกคนเดียวเลยเหรอครับ ใช่ครับ

ติเนี่ยถ้าคนอย่างรุ่นคุณแม่คุณเองเนี่ย
อย่างน้อยต้องมีลูกแบบ
ยุคนั้นต้องมีแบบห้าหกคนอะไรกันอย่างนี้นะฮะ

พี่เอกไปไหนมาไหนก็ต้องไปกับคุณแม่ตลอดเลย

ก็มีเคยห่างกันบ้างช่วงที่ว่าไปทำงาน บ้างครับ

ก็ทำงานบริษัทเป็นบริษัทรับส่งของครับ

ก็อย่างช่วงกลางวันเราก็จะฝากเป็นพวกญาติญาติ
หรือว่าคนที่อยู่แถวบ้านให้คอยมาดู

คอยเรียกส่งเสียงหน่อยอะไรหน่อย
แม่กินอะไรหรือยังอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นนะครับ

เขาให้หยุดเลยหรือว่า ออกเลยเป็นทางการตอนแรก
ตอนแรกก็คือเป็นการสั่งหยุดช่วงแรก
หลังจากนั้นก็คือต้องออกเลยครับ

พอสักพักคือคงต้องออก

เพราะว่าเราจะได้ตรงนั้นเราก็จะได้เรื่องของชดเชยด้วย

ตอนนี้ก็คือได้เงินชดเชยตามสมควรเล็กน้อย

และณตอนนี้สถานะของพี่เอกคือเป็นคนว่างงาน

แล้วคุณเอกมีครอบครัวไหมฮะ

ตอนนี้ก็ดูอยู่กับคุณแม่นี่แหละ

แต่ว่าพอคุณแม่ท่านป่วยแล้วก็เลยจำเป็นจะต้อง
แยกตัวมาดูแลแม่เราโดยแบบเต็มร้อยครับ

เรารู้แล้วว่าพี่เอกเป็นคนดีขนาดไหนดูแลแม่
แต่ว่าตอนนี้ลำบากเหลือเกินเนื่องด้วยตกงานนะคะ

เดี๋ยวเราจะให้ร้องเพลงกันก่อน
เพื่อมีทุนไปสู้ชีวิตให้อุ่นใจกันก่อนนะพี่เอกนะ

ต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิต
จากรายการของเราเท่าไหร่ครับ

พี่เอกค่ะหนึ่งแสนนี่เอาไปทำอะไรบ้างคะพี่

ซ่อมห้องที่เราอยู่เพราะว่าของเราเนี่ยมันเป็นพื้นไม้ไม่อัดแล้วตอนนี้มันผูแล้ว

เป็นบ้านขออาศัยกับทางญาติญาติอยู่ครับ
ค่ะก็จะเอาไปซ่อมแซมตรงนี้แล้วก็เอาไว้รักษาคุณแม่ค่าแพมเพิร์ตด้วยอะไรด้วย

ก็มีอยู่เพราะว่าช่วงช่วงก่อนที่คุณแม่เขายังไม่มีบัตรประชาชนเนี่ย

เราก็มีไปยืมหนี้ยืมสินเรื่องของค่ารักษาพยาบาล

ตอนนี้คุณแม่ก็ยังเบิกไม่ได้นะคะ

ไม่ได้ครับเพราะว่าเป็นแค่บัตรรับรองสิทธิ์ความเป็นคนไทยครับ
แต่ว่าไม่สามารถที่จะไปเรียกร้องเรื่องของเงินชะลาเงินคนชะลาไม่ได้

สวัสดิการรัฐอะไรทุกอย่างไม่มีสิทธิ์

นะคะหนึ่งแสนบาทที่พี่เอกอยากได้ต้องร้องทั้งหมดเท่าไหร่คุณป่า

เพลงพี่เอกร้องเพลงเก่งไหมพี่
ก็ไม่ถึงเท่าไหร่ครับแต่ก็ได้ฟังบ่อย
ไม่ใช่เซียนร้องเพลงแต่ฝึกมาเพื่อมาสู้ว่าอย่างนั้น

พี่เอกอยากได้เงินหนึ่งแสนบาทเอาไปซื้อแพมเพิร์ตให้แม่

แล้วก็เก็บไว้ในยามยากคุณแม่
แต่แม่ต้องให้กำลังใจก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะเริ่มร้องเพลงแล้ว

ขอให้โชคดีลูกสู้ๆนะลูก
นี่ขอให้โชคดีนะสู้นะลูก
นี่พรใดจะประเสริฐไปกว่าพรของแม่

มาชิมลางกันก่อนสักหนึ่งเพลงนะครับ
ดูว่านักสู้ชีวิตคนนี้ของเราจะผ่านเพลงแรกนี้ไปได้หรือไม่

อินโทรเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

โทรเป็นแบบนี้ค่ะพี่เอกรู้จักไหมคะ

มันต้องบอกว่าผมกลัวอยู่อย่างหนึ่งครับ
มันมีแบบเขาเรียกว่าอะไรเนื้อที่มันคล้ายกัน
ท่อนมันคล้ายสลับได้มีโอกาสสลับท่อนได้
เพราะว่าก็เคยเห็นหลายคนก็ร้องผิดก็เพราะสลับเนื้อเนี่ย
สลับท่อน นะฮะ การ การสลับท่อนนี่ถือว่าผิดผิดมหันต์เลยนะครับ กลัวตรงนั้นสลับ ท่อน ใช่ครับ
ผิดยกชุดว่างั้นเถอะนะฮะไม่ใช่ผิดคำเดียว
ก็ถ้าไม่มั่นใจเรามีตัวช่วยให้คุณเอกสามารถใช้ได้ตั้งแต่เพลงแรกนี้เลย
มีให้สามแผ่นป้ายจากหกนะครับ
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
ตัวช่วยล่ะครับคุณเอกจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ถ้างั้นก็เข้าสู่การแข่งขันกันเลยนะครับ
คุณแม่ครับลูกชายจะร้องเพลงแล้วนะครับคุณแม่
สู้นะลูก ครับผม

เพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง

มาก่อนใคร
คืนช้าไปต้องช้ำใจอย่างแน่นอน
ฉันจะไปขอเธอให้รอไปก่อน

เธอก็ไม่ใจอ่อน สงสัยว่าหล่อนจะมีลักซ่อนซ่อนไว้
ลางมาห้าปี ท้อคนดีเขาหอมทีก็ไม่ได้
เธอบอกกับฉันถึงวันนั้นจะให้
รักเธอมากจังเหมือนจงอางห่วงไข่
หลอกฉันเมื่อไหรจะแช่งให้ตายจำไว้เธอ
บอกมาอย่าพูดจาอ้อมค้อม
จะเรียกเท่าไรก็ยอมเงินทองฉันพร้อมเสมอ
จะให้เท่าแก่พ่อแม่สู่ขอเธอ
ตกลงนะเอออย่าให้ฉันเกอเฝ้ารอ
โลฉันอ่อนใจ
คืนรอไปจะแก่ตายใจเริ่มท้อ
หรือว่าเธอนี้คอยเศรษฐีรูปหล่อ
หรือรังเกียจฉันนั้นมันดำหม้อต่อ
สงสารเถิดน้องจะให้ฉันรอไปถึงไหน
ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต